เรื่องนี้อยากนำเสนอแล้วก็เอามาเตือนคุณผู้ชายโดยตรงเลยนะคะ
คือผู้ชายเนี่ยเวลาจะไปไหนมาไหนเนี่ยทันโทษนะคะ
คือถ้าเกิดปวดปัสสาวะเนี่ยก็จะลงไปปัสสาวะข้างทางง่ายหน่อย
อ่าริมถนนอะไร แบบนี้ ครับริมถนนอะไรแบบนี้ค่ะ

แต่หลังจากดูข่าวนี้ไปท่านต้องดูตาม้าตาเรือให้ดีนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งเขานำเรื่องราวนี้มาบอกเล่าในเฟซบุ๊คของเขา
เขาบอกว่า คือไปปัสสาวะแล้วจู่มีผู้ชายคนเนี่ยมาตบหน้าแล้วตบบ้องหู
คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กันหน่อยค่ะ
มาตบหน้าผมทำไมครับ อะพี่พี่มีสิทธิ์อะไรมาทำอะไรร้ายผม แล้วถามว่าที่
ป้ายครับไม่มีป้ายว่าห้ามเยี่ยว พี่ผมเดินไปหลังป่าครับผมพี่ดูครับ แถวนี้มึงรู้ไหม
ผมผมเดินไปหลังป่านี่เลยฮะ อะ ป่าไหน นี่
มันอยู่แถวนี้มันเหม็นเขา เนี่ยผมเดินหลังป่าไม่มีบ้านครับอยู่ห่าง ข้างเขาบ้างมึงนึกสิ่งเขาหน่อยว่าแถวนี้คนแถวนี้เขา
พี่มีสิทธิ์อะไรมาตบหน้าผมครับ พี่มีสิทธิ์อะไรมาตบหน้าผม หูอื้อเลยพี่ ถามว่ามึงเยี่ยวอย่างนี้มาที่เยี่ยวไหม ก็ถามว่ามึงมีสิทธิ์เยี่ยวไหม

เลย แล้วมึงดูที่มึงเยี่ยวเนี่ยเหมือนเขาไหม อะ ห้องน้ำ

มันไม่ทันแล้วพี่พี่มาบอกกันตอนที่ผมเยี่ยวเสร็จแล้วครับ

ที่สาธารณะแล้วพี่มีสิทธิ์อะไรมาตบหน้าผม
โอเคพี่ผมโทรแจ้งตำรวจนะพี่

พี่ตบหน้าผมทำไมพี่สามรอบใช่ไหมพี่
ผมเยี่ยวเสร็จแล้วพี่เพิ่งบอกผม

พี่ตบบ้องหูผมกับตบหน้าผม
อยู่ดีมาตบทำร้ายผมทำร้ายร่างกายผม

เมื่อกี้คุณผู้ชมปุ้ยหันมาถามผมกับก๊อฟว่าเคยไหม
เคยบางทีไปต่างจังหวัดไปไกลไปทำข่าวนะ
เราก็จะเดินไปลึกเดินเข้าไปในป่าหน่อย

ส่วนข่าวนี้เดี๋ยวปุ้ยจะอ่านต่อ

ใช่ หนึ่งปัสสาวะตรงนี้ได้ไหม

พร้อมกับข้อความลักษณะคือตัดเพาะด้วยต่อว่าด้วยตั้งคำถามด้วยนะคะ
สารพัดคำถามที่อยู่ในหัวของเขา
เขาบอกว่าคำถามแรกคือทำเกินกว่าเหตุไปหรือเปล่า
เขาบอกว่า สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาเวลาสักประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่ง
ร้านกาแฟข้างร้านสะดวกซื้อตรงข้ามปั๊มในซอยโรงพยาบาลสระบุรี

พอกดเงินเสร็จแล้วก็ปวดท้องฉี่กระทันหัน
เลยเดินเข้าไปริมข้างร้านสะดวกซื้อ
แล้วได้หันไปข้างหลังเพื่อฉี่
เดินเข้าไปลึกพอประมาณอันนี้เจ้าของโพสต์เขาบอกนะ
แต่ไม่รู้ว่าลึกพอเท่าที่
คุณผู้ชายคนที่ไปตบเขาเนี่ยจะพอใจหรือเปล่านะคะ
เขาบอกว่าเขาเดินลึกไปพอประมาณ
ซึ่งผมดูแล้วก็ห่างจากร้านกาแฟชายบุคคลนี้มากพอสมควร
พอฉี่เสร็จบุคคลนี้ได้ตะโกนบอกห้ามฉี่
นี่แหละที่เขาฉี่กันบอกเขาเถียงกันเมื่อกี้นะ
ห้ามฉี่คนหนึ่งก็บอกเอาแล้วตบได้ทำไมนะฮะ
บุคคลในคลิปบอกว่าห้ามฉี่แล้วเรียกผมไปหา
แล้วไม่ทันได้พูดอะไรสักคำบุกชายคนนี้

บ้องหูผมประมาณ สามถึงสี่ ครั้ง
ซึ่งหูผมตอนนี้มีอาการอื้อไม่ค่อยได้ยิน
จำเป็นต้องทำร้ายร่างกายกันเลย หลังจบคลิป เขาขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปไหนไม่รู้
ไม่แน่ใจว่าเจ้าของร้านหรือพนักงาน

นักข่าวเราลงพื้นที่ปั๊บเลยค่ะ
ไปตรวจสอบไปคุยกับเจ้าของคลิปที่
นี่นะคะชื่อว่าคุณอดีศรอายุยี่สิบสามปีเป็นคนโพสต์ค่ะ

ไปโรงพักสิแจ้งความแน่ ไปโรงพักไปแจ้งความค่ะ
ที่สพเมืองสระบุรีนะคะ
ให้ดำเนินคดีกับผู้ชายคนที่ไปตบเขา
เข้าไปพร้อมกับใบรับรองแพทย์ด้วยนะคะเพื่อใช้เป็นหลักฐาน
คุณอดีศรเล่าให้นักข่าวเราฟังบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุตัวผมเองจอดรถไว้หน้าร้านสะดวกซื้อ
พอกดเงินเสร็จปุ๊บขณะนั้นเกิดปวดปัสสาวะกระทันหัน
ก็เลยเดินไปข้างกำแพงร้านสะดวกซื้อ
ซึ่งก็ลึกพอสมควรหมายถึงว่าเดินเข้าไปลึกพอสมควร
นี่พาเราไปดูด้วยนะคะ ยืนปัสสาวะเลยค่ะ ครับ
พอเสร็จกิจปุ๊บชายคนดังกล่าวก็ตะโกนบอกห้ามฉี่
ก็ชี้ไปแล้วอะ ตนกำลังเดินข้ามถนนไปที่รถอืม
แต่ชายคนนี้ก็เดินมาหาพร้อมกับต่อว่า
จากนั้นก็ตบเข้าที่ใบหน้าแล้วก็บ้องหูผม สามถึงสี่ ที
ตนเองก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิป
ตามที่เราได้เห็นเมื่อสักครู่ตั้งแต่ต้นเรื่องเนี่ยนะคะ

ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุเพื่อ
เชิญตัวคนก่อเหตุตอนนี้ทราบชื่อเล่นแล้ว
ผู้ชายที่ไปตบเขาเนี่ยชื่อว่าในออสค่ะ ครับ
สอบถามนะคะพยายามที่จะไปสอบถาม
หาสาเหตุว่าไปตบบ้องหูของคุณอดีศรเขาทำไม
นี่คุณไปเนี่ยไปถึงร้านกาแฟเลย

ร้านกาแฟนายออสเนี่ยปิดเงียบนะคะ

เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะต้องติดตามตัวนายออสเนี่ย
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
เปิดร้านเก้านาฬิกาปิดร้านยี่สิบเอ็ดนาฬิกานี่เห็นไหม

ค่ะปัสสาวะไม่เลือกที่มีความผิด
แอบปัสสาวะในพื้นที่สาธารณะ

ในสวนสาธารณะปรับไม่เกินสองพันบาท

ที่พี่เบิร์ตตั้งคำถามไว้ตั้งแต่ตอนแรก
ส่วนที่ไปตบเขาเนี่ยก็มีความผิดเหมือนกัน
ข้อหาทำร้ายร่างกายนะคะแล้วก็ไปดูด้วยว่า
ทำร้ายร่างกายเนี่ยเขาสาหัสหรือเปล่าความเจ็บเขาแค่ไหนนะคะ